พล็อตเดิมหวนกลับมาอีกแล้ว

คู่รักคู่รักที่เลิกลากันไปแล้วนะ
แต่ฝ่ายชายไม่ยอมจบพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งฮะ
ไม่ยอมจบบุกมาที่บ้านของฝ่ายหญิง

นี่ฮะจะเห็นว่าจะมีโต๊ะเก้าอี้วางอยู่เต็มเลยนะ
เพราะอย่างที่บอกคือเป็นบุฟเฟ่หมูกระทะด้วย
หน้าบ้านสองชั้นครับด้านล่างเปิดเป็นบุฟเฟ่หมูกระทะ

อำเภอจตุรพักษ์พิมารที่ร้อยเอ็ด

เจอร่างของนางวิพาดาตันโหอายุสามสิบเก้าปีครับ
เธอโดนยิงที่หัวและทะลุท้ายทอย
โดนยิงเข้าที่แก้มและลำคอด้วย
นอกจากนี้ตำรวจเจอปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมสามนัดครับ
แล้วก็กระสุนปืนด้านไปอีกสองนัด
ถามเพื่อนกับญาติผู้ตายเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
ผู้ตายก็คือนางวิพาดาเลิกรากับนายอนุสรหรือว่าทอมมี่

เขาคบกันมาปีเสร็จแต่ไม่ได้แต่งงานกันนะสองคนนี้
เอาละกึ่มมึนเมาได้ที่เดินมาคุยกับผู้ตาย
ก็คือนางวิพาดาคุยกันไม่รู้เรื่องมีปากเสียงครับ
เพราะว่าฝั่งหนึ่งเมาด้วย อุ้ยทีนี้พอทะเลาะกันนะ
ฝั่งผู้หญิงนะเขาโทรไปบอกญาติที่เป็นตำรวจที่สพจตุรพักษ์พิมารให้มาที่ร้านไง
มาทันไหมอะ โอ้ยทีนี้พอสามีได้ยินไง
โมโหเลยว่าอาจจะโทรแจ้งตำรวจทำไมก็คว้าเหล้าขาวมานั่งดื่ม

นายทอมมี่ฮะฝั่งชายเนี่ยชักปืนมาขู่เลย
ผู้ตายก็คือนางวิพาดาวิ่งไปด้านหลังไปหลบไปหลบหลังคุณอา
ตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครคิดเลยนะว่าทอมมี่จะยิงจริง
เห็นว่าเห็นแล้วล่ะชักปืนมาขู่แต่นึกว่าจะแค่ขู่เฉย
สุดท้ายทอมมี่จ่อปืนฮะเอาปืนจ่อรัวยิงวิพาดาไปห้านัด

คุณวิพาดาล้มนอนแน่นิ่งไปเลย
หลังก่อเหตุเนี่ยทอมมี่ไม่อยู่รอตำรวจหรอก
ขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปมุ่งหน้าเข้าตัวอำเภอจตุรพักษ์พิมานไปครับ
ไปฟังเพื่อนผู้ตายเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย
นี่ฮะคุณจิรวัตรเพื่อนผู้ตาย

เบื้องต้นกู้ภัยเนี่ยนำร่างผู้ตายครับส่งชันสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
ส่วนคนก่อเหตุนายทอมมี่หรือว่านายอนุสรเนี่ยนะ
ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างไล่ล่าตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายครับ